คุณผู้ชมคะข่าวแรกดิฉันไม่รู้ว่าจะอุทานคำว่าอะไรดี

เพราะว่าพี่เป๊กสัญชัยและพี่ธัญญาเนี่ยเขาทุ่มงบประมาณกว่าหกร้อยล้านบาท

โอ้โห

คือเขาทุ่มงบประมาณมากขนาดนี้เนี่ยเพื่อที่จะสร้างโรงถ่ายละครขึ้นมาเป็นของตัวเอง

โดยใช้เวลาสร้างทั้งหมดเกือบสามปีเพราะว่าอยากให้ทีมงานและนักแสดงเป็นอยู่อย่างสะดวกสบายตอนถ่ายละคร
โดยถือเลิกดีทำพิธีเปิดไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ส่วนพี่ธัญญาเองจะกลับมารับงานละครอีกเมื่อไหร่ไปฟังกันเลยค่ะ
จริงเราก็อยากให้ครบวงจรนะคะ ตอนนี้มันมีทั้งหมดเนี่ยบ้านสี่หลังสี่สไตล์นะคะ
แล้วก็เฟสสองเนี่ยก็จะเป็น ตลาดน้ำป่ะ
มีตลาดน้ำร้อยล้านมันประเมินค่าที่ดินขึ้นมาด้วย
ก็จริงตอนนี้ละครก็สามเรื่องนะคะที่กำลังรอออนแอร์อยู่
อาจจะปีละเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เดี๋ยวดูก่อน อ่าใครที่คิดถึงพี่ธัญญาตอนนี้ก็ยังมีงานพิธีกรให้ ได้ติดตามกันนะ คะส่วนงาน่ ละครเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูเขาบอกว่า ขอทีละเรื่อง ใช่ ค่ะ เยอะมาก สำหรับโรงถ่ายละครเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าออก มาแล้วมันค่ะ ใช อืมอ่าเอาทีละเรื่องโฟกัสทีละเรื่องนะ คะ แต่ว่า โอ้โหลงทุนไปตั้งเยอะนะ โอ้ ยิ่งใหญ่